คุณผู้ชมครับการเลือกตั้งทั่วไปที่ถูกกำหนดให้จัดขึ้นในวันที่ แปด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในพม่านะครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญที่เป็นจุดเปลี่ยนทางประวัติศาสตร์การเมืองของพม่า
จากการปกครองประเทศในรูปแบบของพระเด็จการทหาร
แต่ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นนับจากนี้ไปของพม่า
รวมทั้งทิศทางทางการเมืองในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของพม่านั้น
ยังคงเป็นสิ่งที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด
และนี่เองทีมข่าวไทยรัฐทีวีจึงถูกเลือกและบันทึกเอาไว้
อยู่ในบันทึกไทยบันทึกโลก สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ

กลายเป็นหนึ่งในวันสำคัญทางประวัติศาสตร์ประชาธิปไตยของพม่า
เพราะเป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบห้า ปี
ที่พม่ามีการเลือกตั้งที่เสรีและเปิดกว้างที่สุด
และถึงแม้ผลการเลือกตั้งที่พักสันนิบาตแห่งชาติ

จนมีที่นั่งในสภาเพียงพอที่จะเลือกประธานาธิบดีได้
จะไม่ใช่เรื่องที่เกินความคาดหมาย
แต่ประเด็นที่หลายคนกังวลก็คือ
ผลการเลือกตั้งจะนำมาสู่ความวุ่นวาย
หรือจะมีบางฝ่ายที่เสียอำนาจ
ล้มกระดานเหมือนที่เคยเกิดขึ้นในอดีตหรือไม่
แต่สถานการณ์ก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้น
กลับกันฝ่ายกองทัพซึ่งเป็นคั่วอำนาจเดิม
มีท่าทียอมรับผลการเลือกตั้ง
ซึ่งเป็นพักที่กองทัพสนับสนุนและเป็นรัฐบาลเดิม
จะพ่ายแพ้การเลือกตั้งไปอย่างราบคาบ
เห็นได้จากทั้งที่พลเอกเต็งเส่งประธานาธิบดีพม่า
และพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ผู้บัญชาการทหารสูงสุด
ต่างก็ตอบรับให้นางองซานซูจีเข้าพบ
เพื่อแลกเปลี่ยนความเห็นและวางแผนเปลี่ยนผ่านทางการเมือง

หลังจากที่ผลการเลือกตั้งออกมาอย่างเป็นทางการ

ที่มีลายเซ็นของทั้งพลเอกอาวุโสตานช่วย
อดีตผู้นำเผด็จการพม่าที่ลงนามเมื่อปี สองพันห้า
พลเอกเต็งเส่งประธานาธิบดีคนปัจจุบันที่เซ็นไว้เมื่อ สาม ปีที่แล้ว
ถือเป็นสัญญาณสำคัญที่ชี้ให้เห็นถึงท่าทียอมรับนางองซานซูจี ในฐานะผู้นำพม่าคนใหม่
เพราะจากการเปิดเผยของหลานชายพลเอกอาวุโสตานช่วยที่เผยแพร่ภาพธนบัตรนี้ออกมาระบุว่า
ผู้ที่สามารถลงชื่อในธนบัตรใบนี้ได้ จะต้องเป็นผู้นำหรืออนาคตของผู้นำพม่าเท่านั้น
แต่คำถามที่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีใครตอบได้ ก็คือใครจะเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปของพม่า
เพราะถึงอย่างไรนางองซานซูจีก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเป็นประธานาธิบดีตามข้อกำหนดของรัฐธรรมนูญ
ขณะเดียวกันก็ยังมีอีกหลายชื่อที่นักวิเคราะห์ประเมินว่า
อาจจะถูกเสนอเพื่อให้เป็นประธานาธิบดีสำหรับรัฐบาลเพื่อการปรองดองแห่งชาติ
ซึ่งทุกฝ่ายจะมีส่วนร่วม และหนึ่งในนั้นก็มีชื่อของพลเอกอาวุโสมินอองไลน์
ผู้บัญชาการทหารสูงสุดรวมอยู่ด้วย
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จึงถือเป็นก้าวแรกของการเปลี่ยนผ่านสู่กระบวนการประชาธิปไตยในพม่า ผ่านกระบวนการเลือกตั้ง
แต่ในศักราชใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะถือเป็นบททดสอบที่แท้จริง
ด้วยความหวังว่าพม่าจะสามารถพลิกประเทศจากเผด็จการทหารเต็มรูปแบบ
ที่ถูกคว่ำบาตรจากทั่วโลก ให้เป็นประเทศประชาธิปไตยที่นานาชาติยอมรับได้
เหตุการณ์นี้จึงได้รับการคัดเลือกให้อยู่ในบันทึกไทยบันทึกโลกประจำปี สองพัน